ไปดูเหตุการณ์เรื่องของรถทัวร์กันก่อนคุณ
รถทัวร์สองชั้นที่พลิกคว่ำส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึงสิบแปดคนนะครับ
วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามรวมทั้งคณะต่างเอง
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหารักฐานเพิ่มเติมในจุดเกิดเหตุ
ขณะที่ผู้ต้องหาคือคนขับรถ
สารภาพบอกว่าเสพยาเสพติดมาจริงนะคุณผู้ชม
ทางด้านของพลตำรวจโทดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์นะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็เข้าไปตรวจสอบซากประหลักหักพังของรถทัวร์สองชั้นที่มันฉีกขาดกันแบบนี้นะคุณผู้ชม
เสียหายข้าวของกระจัดกระจายทีเดียวนะครับ
แล้วก็หลังจากที่เขาเสียหลักหลุดโค้งข้ามเลนทะยานข้ามเกาะกลางมาไปชนต้นไม้
อยู่ที่วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากแล้วก็บาดเจ็บด้วย
ขณะเดียวกันก็ทำให้ร้านค้าบ้านเรือนตั้งอยู่ริมทางนั้นเสียหายพังยับเยินครับ
ทีนี้เนี่ยนะคะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามท่านบอกด้วยนะท่านบอกว่า
สามารถควบคุมตัวคนขับรถก็คือนายกฤษณะจุธาชื่น จับกุมตัวได้เมื่อวานนี้
หลังจากที่ชาวบ้านเขาแจ้งเบาะแสบอกว่าพบชายเดินอยู่ที่บริเวณริมถนน
มีร่องรอยบาดแผลตามร่างกายหลายแห่ง
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณเจ็ดกิโลเมตร

จากรถที่คว่ำเดินไปเจ็ดกิโลนะ
ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะหลังจากที่พบตัวก็
ตำรวจก็นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลวังน้ำเขียว
กระทั่งนายคนนี้ก็คือนายกฤษณะ
เป็นคนขับรถยอมรับสารภาพนะคุณทัศนัยคุณผู้ชมบอกว่า

พบสารเม็ดแอมเฟตามีนยาบ้านั่นแหละ

พบเป็นฉี่สีม่วงนะคะ
จากการสอบสวนผู้ต้องหายอมรับสารภาพบอกว่า
เสพยาบ้าสองเม็ดก่อนออกเดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรี
อ้างว่าเพื่อไม่ให้เกิดอาการง่วงนอน

โดยก่อนเกิดเหตุเป็นทางลงเขา
รถตัวเองก็เลยเบรกไม่อยู่

ตัวเองก็ตะโกนว่าเบรกแตกด้วยนะคุณทัศนัย

แต่ว่าตำรวจไปตรวจสอบล่าสุดไม่ใช่
อุบัติเหตุเกิดจากสาเหตุเบรกแตกนะคะ

คือกฎหมายเขากำหนดไว้ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทางลงเขา
แต่เขาเนี่ยแปดสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วเบรกลมเนี่ยถ้ามันย้ำถี่ใช้เบรกมากเกินไปนะ
มันเบรกไม่อยู่ไงไปฟังเสียงหน่อยนะฮะของตำรวจนะครับ มันไหม้ค่ะ

คือจริงแล้วตามกฎหมายต้องปีละปีละสองครั้ง
นะครับแต่ว่าอันนี้ผ่านไปปีปีเสร็จแล้วนะครับ

ถือว่าเรื่องการตรวจสภาพรถถือว่าไม่เป็นไปตามข้อบังคับของขนส่ง
นะครับแล้วก็เรื่องของการปล่อยให้มีการเสพยาบ้า
ให้มาขับรถต่างมันเป็นเรื่องของการที่ต้องมีกฎหมาย

ยินยอมหรือให้มีการเสพยาบ้าและขับรถ
หรือว่าการไม่ดูแลให้ดีเนี่ยมันจะเป็นความผิดนะครับ
อันนี้ก็คงอาจจะต้องรวบรวมพยาหลักฐาน
เพื่อนำไปสู่การแจ้งข้อหาผู้ประกอบการอีกครั้งหนึ่งครับ
คือทางคดีต้องบอกว่าต้องแบ่งเป็นสองฝั่ง
ฝั่งที่พูดเมื่อสักครู่คือฝั่งผู้ประกอบการรถทัวร์คันนี้

แล้วเบรกเนี่ยคืออาจจะไม่ได้ตรวจสอบหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกัน

คือผู้ประกอบการโดนตำรวจแจ้งไปสองข้อหาด้วยกัน
ข้อหาแรกคือไม่ตรวจสภาพรถตามที่กฎหมายกำหนด
คือกำหนดปีหนึ่งต้องสองครั้ง

แต่ว่าเจ้าของรถไม่ได้นำรถไปตรวจสภาพ

คดีหนึ่งก็คือปล่อยให้คนขับรถเสพยาเสพติด
แล้วคดีนี้เขาไม่ได้เสพครั้งแรกด้วย

คุณผู้ชมประวัติเรื่องของยาเสพติดโชคโชน
จากการตรวจสอบทะเบียนประวัติอาทยากรของคนขับคือนายกิจสนะ
เคยมีคดียาเสพติดมาแล้ว ห้า ครั้งนะฮะตั้งแต่ปี สี่ห้า จนถึงปี ห้าหก
โดยตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุ
ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต

หลังเกิดเหตุเขาก็เดินหนีไปเจ็ดกิโลแล้วก็ไปเจอที่หลังนะครับ
แล้วก็ฝ่าฝืนป้ายสัญญาณของกรมทางหลวงที่กำหนดว่าช่วงโค้งตรงนั้นเนี่ย
ต้องขับรถเพียงห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
จังหวะนั้นคนขับขับไปถึงแปดสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมง

คุณผู้ชมพอเบรกมากเกินไปถี่เกินไปมันเอาไม่อยู่
ก็เบรกไม่อยู่แล้วก็พุ่งทะยานข้ามโค้งไปนะฮะ
แล้วมีเรื่องของข้อหายาเสพติดด้วย
นี้หลังจากเกิดเหตุก็มีการเชิญผู้ประกอบการรถทัวร์ดังกล่าว

พบว่าบริษัทนี้เขามีรถในสังกัดสามคัน
มีเพียงคันที่เกิดเหตุที่ขาดการตรวจสภาพไปหนึ่งครั้ง
ส่วนคนขับคือนายกฤษณะคนขับเนี่ยจ้างมาขับรถวันละ
โดยตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน

ข้อหาไม่ไปตรวจสภาพรถของกรมการขนส่งทางบก
และอย่างที่คุณโรสลินบอกไป
อีกหนึ่งข้อหาคือปล่อยให้คนขับเสพยาเสพติด
อันนี้ผู้ประกอบการโดนไปสองกระทง
ก็ต้องฝากย้ำผู้ประกอบการตรวจสอบเรื่องของทั้งรถแล้วก็คนขับด้วยนะครับ
แล้วช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลหยุดยาวเทศกาลสงกรานแล้วด้วย

วันนี้รองนายกรัฐมนตรีก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
กำชับกำชาบอกว่าทั้งผู้ประกอบการทั้งคนขับ

ส่วนบุคคลก็ต้องดูแลตัวเอง
แล้วก็ดูแลเรื่องของสภาพรถที่จะใช้ด้วย
พักผ่อนให้เพียงพอแอลกอฮอลต้องเป็นศูนย์